ออกมาออกมาอย่าหลบหนีเราล้อมไว้หมดแล้ว
ล้อมจับอะไรคุณผู้ชมไปดูกันไหม

เพราะมันหลบอยู่ในแถวเล้าไก่
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจ
ช่วยกันจับงูเหลือมที่แอบเลื้อยเข้าไปกินไก่
ที่เป็นไก่พันธุ์ดำราคาแพงแน่
เล้าไก่ของนายสิทธิชัยแทร่หว่างอายุห้าสิบห้าปี
บ้านเลขที่ สามสิบหก หมู่ สิบสาม ตำบลหยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา
กว่าจะจับเจ้างูเหลือมตัวนี้ได้

เนื่องจากแถวเล้าไก่มันมีซอกมีหลืบซับซ้อนไปมา
งูมันก็เลื้อยหลบหลีกซับซ้อนไปมานะฮะ

หลังจับได้ก็วัดขนาดลำตัวยาวสี่เมตรกว่า
น้ำหนักก็ประมาณสิบสองกิโลกรัม
นำใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะฮะ
ไก่ในเล้าบอกว่ารอดแล้วรอดแล้ว
ไม่แน่นะอาจจะมาตัวใหม่ก็ได้นะ

ใช่ค่ะอันนี้งูเหลือมสี่เมตรนะ

ไปดูขนาดย่อมนะฮะงูเขียวสักเมตรหนึ่ง
นี่ฮะงูเขียวไปอยู่แถวบริเวณหน้าตลาดเทศบาล๒
ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทองนะครับ
งูเขียวตัวนี้มันเลื้อยอยู่บริเวณหน้าบันไดธนาคาร
แล้วก็ไปแอบซุกที่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีน้ำเงิน
ทะเบียนกไก่ขไข่ยยักษ์ห้าแปดห้าอ่างทอง

เออนะครับเจ้าของรถเป็นผู้หญิงนะ
คือนางสาววรรณภาแซ่ลิ้มอายุสี่สิบปี
โอ้โหบอกว่าทำไงดีล่ะพี่

ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาก็หาทางในการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ

เพื่อทำให้งูตกใจเผื่อมันจะเลื้อยหนีออกมา

งูเขียวไม่มีวี่แววว่าจะออกมาจากรถ
ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาพร้อมกับคนที่ซ่อมรถจักรยานยนต์ไงคุณ

ถ้าออกไม่ได้นะเจ้าของรถบอกว่า

แล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ

พระคุณเจ้าท่านเลี้ยงหมูป่ากว่าห้าสิบตัว
ภายในคอกขนาดใหญ่ด้านหลังวัดติดกับถนน
ก็ดูแลให้ข้าวให้น้ำนะฮะ
พร้อมชาวบ้านผู้ใจบุญก็นำผักนำย่ามาให้ได้
ให้หมูป่าได้กินอิ่มท้องอ้วนท้วนสมบูรณ์กันทุกตัวเลย
หมูป่าที่นี่มีนิสัยไม่ดุร้ายนะครับ
เชื่องคุ้นเคยกับพระสงฆ์แล้วก็คนเป็นอย่างดีนะครับ
ด้วยความรักความเอ็นดูไม่ทำร้ายไม่ฆ่าแกล้งนะครับ
ทางวัดก็ยินดีให้นำไปเลี้ยงก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แปลกนะฮะ
ก็ ปกติเนี่ยตามวัดวาอารามเขาบอกว่า

แต่ที่นี่วัดไซมีหมูป่าวัดด้วย
แต่ก่อนหน้านั้นเราก็เห็นนะหลายพื้นที่ก็มีหมูป่า

คือบางทีคนเอามาถวายแค่คู่เดียว
เดียว เป็นร้อยเลย ตรงตรงนี้แหละ ใช่ทางวัดท่านก็ควรต้องดูแลนะครับเพราะว่าจริงๆทางวัดที่เนี่ย เออหลังจากนั้น เลี้ยงไม่ไหวเลย
เขาก็มีคนมาถวายแค่สองตัวคู่เดียวเหมือนกัน
ก่อนจะออกลูกออกหลานเต็มไปหมดเลย ตัวเล็กน้อยเยอะไปหมด